คุณผู้ชมคะวันนี้วงการสื่อสารมวลชนต้องสูญเสียบุคลากรสำคัญไปอีกหนึ่งท่านนะคะ
เจยุยุวดีธัญสิริค่ะในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ
เจยุเป็นนักข่าวที่ทำข่าวมานานค่ะประจำอยู่ธรรมเนียบรัฐบาล
สมัยที่ดิฉันเป็นนักข่าวภาคสนามได้ทำงานร่วมกับเจยุอยู่บ่อยนะคะ
ซึ่งเจยุนั้นทำงานอย่างแข็งขันแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับนักข่าวรุ่นใหม่ๆค่ะ
ซึ่งทีมข่าวของเราขอร่วมไว้อาลัยแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีรดน้ำเวลาสี่โมงเย็นที่วัดโสมนัสติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
การทำงานทำให้คนเรายังมีไฟเป็นคำพูดที่นางยุวดีธัญสิริหรือเจยุ
อดีตผู้สื่อข่าวอาวุโสบอกกับน้องๆนักข่าวทุกคนที่เข้ามาประจำที่ทำเนียบรัฐบาลอยู่เสมอ
เจยุได้รับการยอมรับว่าเป็นคนข่าวตัวจริงเสียงจริง เพราะเริ่มทำงานในอาชีพสื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา สี่สิบเก้า ปีแล้ว
ที่ผู้หญิงแกร่งคนนี้ไม่เคยหยุดพักแม้จะเกษียณมาแล้วหลายปี
น้องนักข่าวร่วมอาชีพยกย่องให้เป็นครูคนข่าว
นิสัยและเอกลักษณ์การทำงานที่ไม่เหมือนใคร
ทำให้ชื่อของเจยุเป็นที่รู้จักกันทั้งวงการสื่อสารมวลชน

เราอาจจะเอ่ออาจจะมีความคิดที่แบบเออ
อย่างที่ไก่ใช้ว่าคำว่ารำคาญ

เราอยากจะบอกว่าเออเราขอโทษที่ที่แบบรำคาญเจ๊อะไรอย่างนั้น
หรือว่าอยากจะบอกว่าเออเราก็เคารพเจ๊เหมือนแม่นะ
เหมือนเหมือนกับคนในครอบครัวคนหนึ่ง

เป็นนักข่าวจะต้องทำการบ้านยังไง

สิ่งหนึ่งที่เจ๊จะบอกไว้เสมอว่า
การถามคำถามเนี่ยคนอาจจะไม่ชอบหรอก

เชื่อว่าทุกคนจะจำชื่อเจยุยุวดีธัญสิริได้เสมอ
ในฐานะนักข่าวซึ่งเป็นตำนานในวงการของนักข่าวเรา

ที่ทุกคนจะจดจำจนวันนี้
แม้แต่ตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็จะจดจำยุวดีธัญสิริสิริตลอดไปค่ะ
เจยุเคยบอกถึงชีวิตบั้นปลายในสายสื่อสารมวลชน
กับน้องนักข่าวที่ธรรมเนียบรัฐบาลว่า
ชีวิตทุกวันนี้ไม่ได้มีภาระอะไร
ด้วยความเป็นคนชอบทำงานไม่ชอบนั่งอยู่เฉย
และประเมินศักยภาพตนเองอยู่ตลอดว่าสมองและสติปัญญาอย่างใช้ได้
ไม่อยากกำหนดว่าจะหยุดทำงานในอาชีพนี้เมื่อไหร่
อย่าเคยถามเขาก็บอกเองนะเขาบอกว่าเขาถามปัญหาเนี่ยศึกษาเนี่ยเขาถามอย่างที่คนเนี่ยเขาอยากรู้ ไม่ใช่ว่าถามเพื่อเอาใจหลังคา ตรงไหนที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ประชาชนแล้วก็เป็นเรื่องที่ประชาชน อืม อืม
คอยแนะนำและถ่ายทอดเทคนิคดีในสนามข่าว
ให้กับนักข่าวรุ่นหลังอีกต่อไปแล้ว
ทิ้งไว้เป็นอนุสติเตือนใจ
ให้กับนักข่าวรุ่นหลังก็คือ
การทำงานให้อยู่ทนและอยู่นานอันดับแรกจะต้องรักษาจุดยืนของตัวเอง
ซึ่งจุดยืนนั้นก็คือความน่าเชื่อถือตรงไปตรงมา
สื่อเป็นอาชีพที่สอนกันไม่ได้ หากใครคิดที่จะก้าวเท้าเข้ามาทำแล้ว
นอกจากใจรักจะต้องมีความฉลาดเฉลียว กล้าถามเรื่องไหนที่ไม่รู้ก็ต้องถามรุ่นพี่ ถามเพื่อน
อย่าไปตัดสินใจด้วยตัวเอง เพราะความเห็นของเราคนเดียวก็ไม่ได้ถูกเสมอไป
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน